ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับทุกวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวี
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นคู่เอกนะครับการเจอกันของ
อุ้ยเสียป้อกับเกรียงไกรพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์วงนอกกับวงในชัดเจนนะครับ
วัดฝีมือกันไปเลยติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
กลับมาภาคใหม่ไฟล์สุดท้ายที่ทำผลงานไม่ดีนะครับ อุ้ยเสี่ยวป้อ
ซูจิบะหมี่เกี้ยวจึงฟิตซ้อมอย่างหนักโดยเฉพาะวงในนี่เน้นเป็นพิเศษครับ
โชคดีนะครับไฟนี้มีอาจารย์มวยอย่างเจนลบพุ่มพันธ์ม่วงอดีตแชมป์ลุมพินีที่มาช่วยปล้ำ
ปั้มโอ้โหสุดยอดเลย ปั้ม
ก็ได้ปั้มตัวใหญ่ๆไม่ใช่ว่าบำรุงก็ดีอะไรก็ดีไปหมด เที่ยวนี้มันต้องเกิดให้ได้

เขาเกมอาวุธเยอะแต่ว่าเขาจะเตี้ยเล็กกว่าเราครับ
ร่างกายคิดว่าสู้เราไม่ได้ครับ
เราก็แก้ลูกรัดเอวให้ได้

แก้ทางไม่ยอมให้เกาะติดวงในครับ
มัน ให้มันสอด กระตุกกระตุก ไฟต์ที่เชื่อว่าเกรียงไกรประสบการณ์เหนือกว่า
และพิกัดนี้ชกกลางวันได้เปรียบเล็กครับ

พอจับมาแล้วก็บวกสดบวกสดแล้วก็ในเล็ก

แต่เลขาจังหวัดลพบุรีเขามีอยู่แล้ว
นี่คือศึกร่วมเมืองของสองนักชกถิ่นช้างใหญ่

วัดกันไปเลยเข่ากับศอกอะไรจะแจ๋วกว่ากัน
พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ชกเป็นคู่เอกนำรายการนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ